คุณผู้ชมค่ะข่าวยังไม่หมดนะคะมาดูกันต่อเลย
แต่ว่าข่าวนี้บอกเลยว่าต้องตั้งใจดูกันดีนิดนึง

ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่เอาเรื่องราวของต้นตะเคียน

ไปกันที่อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ไปขอเลขเด็ดกันหน่อยค่ะจากเรือไม้ตะเคียนและต้นตะเคียน
หลังจากที่ช่วยกันนำขึ้นมาจากลำน้ำชีนะคะ
แต่ก่อนอื่นขอให้ดูป้ายนี้ก่อนค่ะ

ซูมเข้าไปค่ะมันคือข้อห้ามเจ็ดข้อห้าม
สำหรับนักเสี่ยงโชคที่ประสงค์จะเข้าไปกราบไหว้บูชา
ขอโชคขอลาบเรือไม้ตะเคียนและต้นตะเคียน
เห็นข้อห้ามแล้วบอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะคะคุณค่ะ

เขามีการจุดทูบบอกว่าจุดทูปเก้าดอกถ้าเกิดจะบูชา
แต่ที่สำคัญดิฉันสังเกตเมื่อสักครู่นี้เจ็ดข้อ

ก็เลยให้อนุญาตโรยแป้งลงไปแล้วก็ถูถูถูได้
แต่ว่าห้ามขูดห้ามขีดเท่านั้นเอง

เชื่อว่าทุกคนทำเป็นอยู่แล้วหรอกอันนี้ไม่ต้องบอกหรอกเนาะ
ผมว่าจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะห้ามเพราะว่ามันห้ามกันไม่ได้นะ
ค่ะแล้วก็มีวิธีการบอกอย่างที่บอกไปว่าให้จุดทูปเก้าดอก
บางคนบอกว่าไม่รู้จะจุดกี่ดอกสามดอกห้าดอกหรือเปล่าเก้าดอกนะจ๊ะจำไว้นะคะเรือไม้ตะเคียนแล้ว
ต้นตะเคียนที่เห็นนะคะชาวบ้านก็ช่วยกันนำขึ้นจากลำน้ำชี
เรือไม้ตะเคียนเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีส่วนต้นตะเคียนก็กิ่งเนี่ยเริ่มผุแล้วนะคะ ชาวบ้านที่ทราบข่าวไม่รีรอเลยคุณผู้ชมค่ะนำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองคำ ครับ
เปลวไปกราบไหว้บูชาอยากได้อะไรก็จุดทูปขอพรนะคะ
เรื่องของอาการเจ็บอาการป่วยก็มี
ไม่มีเวลาไปหาหมอแต่มีเวลามาหาเลขเด็ดกันคุณ
ก็มาขอกันค่ะในคราวเดียวกันว่าขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
แล้วก็ที่สำคัญขอให้มองเห็นเลขได้โชคได้ลาบกันด้วย
ท่านนางทองสุกรังสานะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านขี้เหล็กเขาเล่าว่า
ก่อนที่จะพบต้นตะเคียน สองถึงสาม วัน มีพระอาจารย์ทุดงมาจากจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ฝันค่ะฝันเห็นเรือไม้ตะเคียนแล้วก็ต้นตะเคียนสามต้น
จมอยู่กลางแม่น้ำชีโดยต้นตะเคียนนะคะชื่อว่า
ย่าตะเคียนทองจันทาเทวีลอยตามลำน้ำชีมาหลายปีแล้วรู้สึกหนาว
อยากให้เอาขึ้นมาไว้ในป่าช้าแห่งนี้
ชาวบ้านที่ทราบข่าวค่ะก็สารต่อความฝันกันเลยค่ะ
เพราะเชื่อว่าจะนำโชคนำลาบมาให้คนในหมู่บ้านนั่นเอง
แต่สังเกตนะคะเรื่องของการที่จะนำต้นตะเคียนขึ้นมา
จะต้องมีคนเนี่ยฝันถึงก่อนฝันถึงพอมาเล่าต่อกันแล้วไปเจอจริงเนี่ย
มันก็น่าขนลุกเหมือนกันนะมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้มัวแต่อ่านข่าว